สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อ่าสวัสดีกลับมาวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ

พี่ต้องดื่มค่ะ วันนี้ต้องบอกว่า

ส่วนแองจี้กับพี่หนุ่มวันนี้มีสามแซ่บนะคะ
แล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์ข่าวของประเทศไทย

อย่างที่เราเห็นชัดเจนในช่วงนี้คือฝน

อย่างประเทศไทยเองตอนนี้ก็ต้องบอกว่า
ฝนมาตลอดในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วก็คาดการณ์ ห้าถึงเก้า

ทีนี้ถ้าไปดูสถานการณ์ของข่าวต่างประเทศกันบ้าง

ชื่อว่าหินหนามหน่อ
พายุไต้ฝุ่นเลยค่ะอันนี้ซึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

สปลาว อ่าคือใหญ่โตมากจริงเป็นเรื่องราวที่เขาบอกว่า
พายุลูกนี้คาดว่าจะเป็นพายุที่แรงที่สุด
ในโลกสำหรับปีนี้เลยนะคะลูกนี้หินหนามหน่อเนี่ยค่ะ
ซึ่งพายุไต้ฝุ่นนี้เนี่ยนะคะพัดถล่มจังหวัดโอกินาว่า
ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ช่วงเย็นวันเสาร์ที่

ก็ส่งผลให้ประชาชนในเขตเทศบาลจำนวนสามแห่ง

โดยรายงานระบุบอกว่าพายุไต้ฝุ่นหินน้ำหน่อ
เป็นพายุลูกที่สิบเอ็ดของฤดูการนี้
ก็ทำให้เกิดไฟฟ้าดับกว่า สามพัน ครัวเรือนนะคะ
บนเกาะมิยาโกจิมะแล้วก็เกาะอิชิงากิ

ซึ่งเขตเทศบาลสามแห่งของจังหวัดโอกินาว่านี่ก็มีอยู่
ต้องมีการสั่งอบพยพประชาชนออกจากพื้นที่เลย

ทั้งนี้ทั้งนั้นสำนักอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเอง
เขามีการประกาศเตือนให้เฝ้าระวังลมแรง
แล้วก็ขึ้นสูงในจังหวัดโอกินาว่า
เนื่องจากว่าพายุเนี่ยนะคะมันพัดพาอากาศ
เรียกว่าอบอุ่นชื้นมาสู่แนวประทะ
จากฝั่งตะวันออกถึงฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่น

ก็คาดว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นจะมีฝนตกหนัก
พร้อมกับเตือนให้ระวังเหตุดินถล่มน้ำท่วม
แล้วก็ระดับน้ำในแม่น้ำที่เพิ่มสูงขึ้น
แม้กระทั่งประเทศจีนเองไต้หวันนะคะรวมไปถึง

คือเขายกระดับรับมือไต้ฝุ่นหินน้ำหน่อเนี่ย
ที่จะเจาะเข้าถล่มในวันนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามันน่าจะเคลื่อนตัวเข้าเกาหลีใต้ในวันนี้
ก็จะส่งผลให้เกาหลีใต้มีฝนตกหนัก
แล้วก็ลมแรงทางพื้นที่ตอนใต้ของประเทศค่ะ
จนทำให้เที่ยวบินต่างรวมไปถึง
โรงเรียนภาคธุรกิจบางแห่งนี้
ต้องมีการปิดทำการเป็นวงกว้างนะคะ
โดยทางการเกาหลีเขาประกาศยกระดับเตือนภัยฉุกเฉิน
ในระดับสูงสุดเป็นครั้งแรกในรอบห้าปี
เพื่อที่จะรับมือไต้ฝุ่นลูกนี้ค่ะ

มาแรงมากเขา คาดการณ์เลยว่าน่าจะเป็นพายุที่แรงที่สุดมาแรง มากฮะ

ด้วยความที่เขาเผชิญเรื่องของน้ำท่วมล่าสุดไป

รอบนี้เขาก็มีการประกาศรับมือ
กับสถานการณ์ต่างอย่างเกาะเชจูเอง
คาดการณ์ว่าวันนี้จะไปที่เกาะเชจู
เครื่องบินต่างนี่คือเขายกเลิกหมดเลย

นะคะไต้หวันจีนญี่ปุ่น

พายุหินหนามหน่อมีผลกระทบกับไทย
คือจริงแทบจะไม่ได้เข้ามาทางไทยเลย
แต่มันทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านมันมีกำลังแรงขึ้น
ก็ประเทศไทย ห้าถึงเก้า กันยายนนี้จะมีฝนตก

ช่วงที่ผ่านมาหรือว่าสมุทรปราการนนทบุรีปริมณฑลเนี่ยค่ะ ครับ

ทีนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ก็มีการเผยภาพสดผ่านทางแฟนเพจ
ก็มีการเดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำนะคะจากเรด้าน้องแข็ม
ก็มีการตรวจพบเป็นกลุ่มฝนละอองค่ะ

ซึ่งฝนกำลังเคลื่อนตัวจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือลงมา
แต่มันเป็นกลุ่มฝนละอองเท่านั้นนะคะ
ยังดีที่ยังไม่เจอลมพัดสอบ

ก็ทำให้มันดูแล้วมันงงอะนะคะ
ก่อนสอบถามว่าช่วงคืนวานนี้เนี่ยเกิดฝนฟ้าขนองอย่างไรบ้าง
แล้วก็นายอาสาก็ระบุบอกว่า
ฝนเมื่อคืนค่อนข้างมากพอสมควรนะคะ
ก็คือเมื่อวานเนี่ยเจอไปสองรอบ

โดยตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นของวันอาทิตย์เนี่ย

วัดทรัพย์เขตน้องจอกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตร
ขุนเทียน เก้าสิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร
หลักสี่แจ้งวัฒนะ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร
เขตน้องจอกเนี่ยค่ะเจ็ดสิบเอ็ดมิลลิเมตร

ส่วนช่วงเย็นที่ตกหนักที่สุดคือเขตบังขุนเทียนหนองจอก
ทีนี้คุณชัดชาติเขาก็เลยบอกย้ำว่าที่เขตหลักสี่
ตอนนี้มันยังมีปัญหาอยู่สองจุดด้วยกันก็คือ
คลองเปรมประชากรด้านเหนือแล้วก็คลองแสนแสบด้านเหนือ ครับ
จากนั้นคุณชัชชาติก็พูดถึงระดับน้ำนะคะ
บอกว่าฝั่งในเมืองยังคงปลอดภัยระดับน้ำต่ำ
แต่ถ้าขึ้นไปด้านเหนือแถวเขตหลักสี่
น้ำถึงระดับวิกฤตแล้วต้องรีบระบายน้ำออกนะคะ
โดยก็จะมีการสูบจากด้านใต้ลงมากรมชนก็ดึงเหนือขึ้นไป

เพราะว่าช่วงนี้ฝนมาถี่วันละสองรอบ
ตกทีหนึ่งหนึ่งร้อยมิลลิเมตรอย่างนี้ค่ะ

ขนลุกเลยพอได้ยินตัวเลขอะค่ะ ถูก

โอ้โหแถวบ้านพี่เช้านี่คือต้นไม้ริมทางริมถนนนี่คือ

แล้วก็ที่สำคัญคือคนที่จอดรถบริเวณริมถนนน่ะ

ก็เสียหายด้วยนะครับเป็นแถบเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ในสัปดาห์นี้ก็เฝ้าระมัดระวังด้วยแล้วกัน
ใช่ นะครับวันที่ห้าถึงวันที่เก้านะครับ

อีกเรื่องหนึ่งที่คนติดตามมากคือเรื่องของการเมืองนิดหนึ่ง

ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้การเมืองมีสองเรื่องให้ติดตามกันนะคะ
อันดับแรกแน่นอนวาระแปดปีของนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าสารรัฐธรรมนูลมีการเรียกประชุมนัดพิเศษ
ในวันที่ แปด กันยายนวันพฤหัสบดีนี้นะคะ
เพื่อที่จะพิจารณาแล้วก็ดูเรื่องวาระการ
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์นะคะ

แล้วก็ลงมติวินิจฉัยกรณีความสิ้นสุดการเป็นรัฐมนตรีของนายนิพนธ์บุญญามณี
รัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยด้วยสองเรื่องนะคะ
เอาประเด็นเรื่องของนายกก่อนก็แล้วกันเนาะ
คือเรื่องนี้เนี่ยนายวรวิทย์กังสสิเทียมประธานสารรัฐธรรมนูญเขาบอกว่า
ตอนนี้ได้รับคำชี้แจงของพยานทั้งสามปากเรียบร้อยแล้ว
คนแรกก็คือพลเอกประยุทธ์เจ้าตัวเองซึ่งเป็นผู้ถูกร้องนะคะ
คนที่สองเนี่ยก็คือนายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ก็จริงร่างในยุคนั้นแหละยุครัฐธรรมนูลหกสิบนะคะ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือนายปกรณ์นินประพันธ์อดีตเลขานุการคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ทางศาลบอกว่าก็คือได้มีการพูดคุยกับทั้งสามคนนี้เรียบร้อยหมดแล้ว
พฤหัสบดีนี้ก็เลยเดี๋ยวจะเรียกประชุมสารรัฐธรรมนูลในวาระพิเศษ
เพื่ออภิปรายคำชี้แจงและหลักฐานต่างว่า มันเพียงพอที่จะทำให้สิ้นข้อสงสัย
แล้วก็สามารถลงมติได้เลยไหม
ถ้าสมมุติว่า พยานหลักฐานที่รวบรวมมามันเพียงพอแล้วเนี่ย
สารจะลงมติกันวันนั้นเลยคือวันที่แปดว่าตกลงยังไง
ปีเนี่ยตกลงนับจากเมื่อไหร่ยังไงกันแน่
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพยานหลักฐานมันยังไม่เพียงพอค่ะ
สารเขาก็บอกว่าก็จะต้องมีการแสวงหาหลักฐานพยานเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ส่งคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหากับสารรัฐธรรมนูญมาแล้ว
สารก็บอกว่าได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้วค่ะ
เนื้อหาที่ยื่นชี้แจงสารเนี่ยถ้าให้สรุปสั้นใจความสำคัญ
เขียนบอกเอาไว้ว่าการนับวาระการดำรงตำแหน่งนายกครบแปดปี
ไม่ควรนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือไม่ควรนับตั้งแต่ตอนที่เป็นคสช.ครับผมนะคะ
อะถามพลเอกประวิตรหน่อยดีกว่ายังไงดีล่ะท่านใช่ ไหม ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นรองนายกแล้วก็เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะรักษาราชการแทนอยู่
ทีนี้ประเด็นที่ถามพลเอกประวิตรเนี่ยคนไปสงสัยเรื่องของเก้าอี้รมตของคณะรัฐมนตรี
ตอนนี้ที่มันว่างอยู่สามตำแหน่งถ้าจำกันได้ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยปีที่แล้ว
พลเอกประยุทธ์สั่งปลดสองรัฐมนตรีหนึ่งคือร้อยเอกธรรมนัฐรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร
คือคุณนรมนภินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงาน
แล้วก็ไม่ได้มีใครไม่ได้แต่งตั้งใครขึ้นมาแทนตอนนี้เก้าอี้ว่างสองตำแหน่ง
นี่ยังไม่นับอีกสองตำแหน่งที่ถูกพักไปนะ
เออเก้าอี้มันว่างตั้งสามตัวพลเอกประวิทย์ว่ายังไง

เพราะฉะนั้นผมไม่มีอำนาจในการปรับคอรมอ

รอออกมาก่อนว่ายังไงแล้วผลออกมายังไงเนี่ย
เดี๋ยวคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีอะเขาจะมาจัดการเรื่องนี้เอง อื
ส่วนกรณีของนายนิพนธ์ที่ลาออกใช่ไหมคะประเด็นของเขาเนี่ยก็คือ
เขาเนี่ยถูกปปชชี้มูลฟ้องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดคือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เนื่องจากว่ามีเอกชนมาฟ้องตอนนั้นเนี่ยนายนิพนธ์ดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจสงขลา
แล้วมันมีกรณีที่ว่าเขาไม่ยอมจ่ายเงินค่ารถอเนกประสงค์
ซ่อมบำรุงทางสองคันของอบจสงขลา เป็นของบริษัทเอกชนเขาก็เลยฟ้องมา

จนกระทั่งสุดท้ายแล้ววันนี้ตัดสินใจลาออก
ก่อนที่จะถูกเรียกไปชี้แจงข้อกล่าวหา

ไม่อยากที่จะใช้ตำแหน่ง

ว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมจ่ายเงินให้กับ

เขาเป็นนายกอบจใช่ไหมคะเขาบอกเขาตรวจสอบแล้ว

แล้วก็สองเขาบอกด้วยว่า

เออเขาบอกว่าทำแบบนี้อบจเสียหาย
เขาเลยไม่เบิกจ่ายเงิน

มีการตรวจสอบนะคะศาลเองอะ
เขาก็มีการออกหมายจับผู้เข้าร่วมประมูลทุกคนด้วย

คนที่ถูกจับก็โดนสั่งฟ้องอะไรไปเรียบร้อยแล้ว

โดยเขาย้ำว่าที่เขาไม่เบิกจ่ายเนี่ย

เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยทางการก็จะเสียหาย
เพราะมันมีการหัวประมูลอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งเอาเป็นว่าเรื่องนี้
ส่วนเรื่องกรณีของนายกเนี่ยนะคะ ถามย้ำพลเอกประวิตรอีกทีว่า
อะไรไหมเพราะว่าพลเอกประวิทย์เนี่ยเป็นหัวหน้าพัก
บอกแค่นี้แล้วก็ย้ำว่าเออวันจันทร์วันนี้วันจันทร์ใช่ไหม
พลเอกประวิทย์บอกว่าเขาจะลงพื้นที่ทุกวันจันทร์ต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนนี้
ใช่วันนี้ไปกระบี่นะคะก็คือไปติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำ
รวมไปถึงมีการมอบที่ดินสอบประกอบแล้วก็ไปดูเรื่องปาล์มน้ำมันที่ใต้ด้วยค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเมื่อช่วงเช้านี้ท่านก็บินลงไปนะคะ
เพื่อติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำแล้วก็การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคใต้จังหวัดกระบี่
การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรแล้วก็มอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรือสปกสี่
ติดตามสถานการณ์ปาล์มน้ำมันในประเทศแล้วก็สถานการณ์ปาล์มน้ำมันในพื้นที่จังหวัดกระบี่ด้วยค่ะ
ก่อนจะมีการพบปากกับเกษตรกรผู้ปลูกปลามน้ำมันแล้วก็พบปากพูดคุยกับประชาชน
คือการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยค่ะก็จะมีนายชัยวุฒิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจแล้วก็สังคม นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
แล้วก็พลเอกชายชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
และคณะทำงานลงพื้นที่ไปด้วย คือจริงจริงต้องบอกว่าช่วงนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่า ครับ
พลเอกประวิทย์ลงพื้นที่บ่อย คือ อื ม ใช่แฟนคลับ ท่านเยอะนะ ฮะ จะบอกว่า แข็งแรงขึ้นนะคะ ตั้งแต่รักษาราชการแทนนายกเนี่ย
เดินได้แบบดูแข็งแรงขึ้นแข็งแรงก็ต้องจับตาดูเรื่องของการเมืองเลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจถ้าให้สรุปคือเดี๋ยวแปดกันยายนนี้
รอดูว่าสารรัฐธรรมนูลพิจารณาแล้วจะลงมติเลยหรือเปล่า
สองนะคะรอดูเรื่องตำแหน่งที่ว่างในคณะรมตตอนนี้
สามเก้าอี้ตอนนี้ว่างอยู่รมชเกษตรรมชแรงงานแล้วก็รมชมหาดไทย
อีกสองตำแหน่งที่ตอนนี้ถูกแขวนอยู่
หนึ่งคือตำแหน่งสำคัญนายกรัฐมนตรีที่ถูกสั่งพักงาน
อีกหนึ่งก็คือรมชกระทรวงศึกษาธิการกรณีลุกป่าคุณกนกวัน
เดี๋ยวรอดูว่าการเมืองเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป อ่า
เข้มข้นขึ้นเรื่อย ได้ เข้มข้นครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปครบทรงชาติสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไปดูเรื่องราวของหลานอดีตรัฐมนตรีนะคะหรือว่าในเอ็ม

ก็คือคุณอภิดิษฐ์เนี่ยค่ะหลังจากที่มีการก่อเหตุมมยา
แล้วก็กระทำชำราวดาราสาว
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีเรื่องราวของการที่จะยื่นคำร้องขอประกันตัวมาแล้วถึงสองครั้ง

แล้วก็สารไม่ได้อนุญาตให้ประกันตัว
ทีนี้เนี่ยค่ะทางทนายของเขาเองก็ยังยื่นขอประกันตัวครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะคะ

ทีนี้เนี่ยศาลเนี่ยค่ะก็นัดให้มาไต่สวนในวันนี้ซึ่งวันที่ห้ากันยายน
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะทนายตั้มเองพร้อมกับดาราสาวค่ะก็เดินทางมายื่นไต่สวน
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวนายอภิดิษฐ์หรือว่านายเอ็มนะคะ
แล้วก็ทนายตั้มก็มีการบอกว่าตอนนี้รู้สึกกังวลใจเหมือนกันเพราะว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย
เขาไม่คัดค้านการประกันตัว
ทั้งที่สองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการคัดค้านการประกันตัวมาโดยตลอด
โดยเฉพาะลูกความที่มีความกังวลเรื่องของวัตถุพยานและก็ความปลอดภัย
จึงมีหลักฐานใหม่ก็คือแชทในโทรศัพท์มือถือเนี่ยค่ะ
ส่วนกระแสข่าวของฝั่งผู้ต้องหาได้เปลี่ยนทีมทนายใหม่
ส่วนตัวไม่ทราบอยู่แล้วว่าทนายของอีกฝ่ายเป็นใคร
และที่ฝ่ายคู่กรณีมีการนำคลิปวิดีโอในวันเกิดเหตุ
มีการตัดมาเป็นช่วงสั้นมาแถลงต่อสารในวันนี้
ซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยทนายตั้มบอกว่าไม่ขอวิจารณ์
ส่วนสาเหตุที่นำคลิปมาเปิดเผยคงคิดว่าเป็นประโยชน์กับฝ่ายผู้ต้องหา
แต่ส่วนตัวก็คือมองว่าคลิปดังกล่าวเป็นประโยชน์กับฝ่ายลูกความของตน
เพราะว่าในคลิปเนี่ยค่ะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวผู้เสียหายเองเนี่ยเขาไม่ได้ยินยอมนะคะ
แม้ว่าจะไม่มีสติก็ตามนะตอนนั้น
ทางด้านตัวดาราสาวเองที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าหลังจากได้เบิกความต่อสาร
แล้วก็มอบหลักฐานเพื่อคัดค้านการประกันตัวก็มั่นใจว่าพยานหลักฐานมีน้ำหนัก
ส่วนกรณีที่อีกฝ่ายเนี่ยนำคลิปมาเปิดเผยก็เขาบอกรู้สึกสะเทือนใจนะ
แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีการตั้งใจแอบถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยค่ะ
ซึ่งหากมีการเผยแพร่ก็จะทำให้ตัวเขาเองรู้สึกอับอายจนไม่สามารถไปเรียนได้
รวมไปถึงชื่อเสียงของครอบครัวเขาก็จะเสียหายด้วยค่ะ
ซึ่งตอนเช้าเนี่ยก็มีการไต่สวน น้องดาราสาวไปเพิ่มเติม
ตอนบ่ายนี้ก็จะมีพยานอีกสองปากด้วยกันนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าสรุปแล้วเนี่ยวันนี้ศาลจะออกมาบอกว่ายังไงบ้าง
เพราะว่ารอบนี้เนี่ยครั้งที่สามเนี่ยวงเงินสี่แสนบาทค่ะ
ต้องรอดูว่าจะออกมาเป็นยังไง
แต่ก็ต้องดูเรื่องโทษเรื่องคดีส่วนใหญ่ถ้าเป็นคดีที่มันแบบโทษหนัก
หรือว่าเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เขาก็กลัวเนอะพยานเองเขาบอกเขากลัวถูกคมครูกลัวไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ถูกต้อง
โอกาสได้ประกันก็ห้าสิบห้าสิบเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องดูต้องดูว่า ศาลจะเห็นควรยังไงแบบไหนบ้างอะนะคะ ใช่ ครับ
คุณผู้ชมวันนี้วันที่ห้ากันยายนถ้าจำได้หนึ่งเดือนที่แล้ว

ล่าสุดตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตนะคะที่ไปเสียชีวิตหลังจากเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยเพิ่มอีก
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะทางทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เขาก็พาญาติของเหยื่อผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกว่าห้าสิบคนเนี่ย
มาวางดอกไม้ไว้อาลัยให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้คือไฟไหม้ตอนประมาณสักเที่ยงคืน
เกือบตีหนึ่ง ใช่ค่ะแล้วก็ ปรากฏว่าคนเนี่ยวิ่งหนีกันออกมาไม่ได้ เกือบตีหนึ่ง พีคเลยตอนนั้น
เพราะเขาบอกว่าประตูเนี่ยมีหลายบานก็จริงแต่ที่ใช้ได้มันออกได้บานเดียว
เดียวแล้ว ประตูข้างหลังเออประตูข้างหลังก็ล็อกอีก เนี่ยค่ะเขามาวางดอกไม้มาวางเนี่ยแล้ว ครับ
ก็เอารูปของผู้เสียชีวิตมาแล้วเขาก็ทวงถามว่าเรื่องค่ารักษาค่าเยียวยาต่างว่ายังไง
กว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ตอนนี้มันยังนิ่งอยู่หมดเลย
คือทนายรณรงค์บอกว่านี่หนึ่งเดือนแล้ววันนี้หนึ่งเดือนเต็มแล้ว
แต่คดีมันดูยังไม่มีความคืบหน้าเลยอยากจะมาทวงคืนความยุติธรรม
ถามหาคำตอบค่าเสียหายค่ารักษาจากเจ้าของร้าน
ซึ่งถ้าจำกันได้เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ทุกครั้งว่า
เขายินดีที่จะเยียวยารักษารับผิดชอบหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียชีวิต
เรื่องค่ารักษาพยาบาลอะไรใดๆอะนะคะแต่ตอนนี้ก็คือทุกคนก็อยู่ในเรือนจำเนาะ อืม
เขาอยู่วันนั้นคืนนั้นเลยอืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ
ตอนเกิดเหตุตอนนั้นมันมืดมากจริง คนก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นในความผับนะคะ
แต่พอเห็นเปลวไฟมันขึ้นมาคนตะโกนว่าไฟไหม้
คนก็พยายามกรูนออกมาที่ทางออกที่พี่เช้าบอกว่าประตูมันก็เล็ก
แล้วมันใช้ได้บานเดียว ส่วนหนึ่งคือเหยียบกันตายตรงนั้นด้วยค่ะ ใช่
ถูกต้องเขาวิ่งออกมาใช่วิ่งออกมาอออยู่หน้าประตู
แล้วสิ่งสำคัญคืออันนี้หนึ่งในเหยื่อเขาบอกเลยว่า
เขาไม่เห็นนะว่าป้ายแสดงทางหนีไฟมันอยู่ตรงไหน
เขาไม่เห็นป้ายนั้นจริงจริงเนี่ยสำคัญฮะ
ข้างในทุกคนก็เหมือนกับวิ่งคลำหากันแบบคือหนีตายเอาชีวิตรอดอะค่ะ
เขาเลยบอกว่าเขาขอเรียกร้องความยุติธรรม
และอยากจะให้มีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ครับ นะฮะเพราะว่าสเต็ปที่แผนของแผนผังของผับเมาเทนบีเนี่ย
ก็คือเป็นโถงใหญ่เสร็จแล้วก็จะมีเป็นโถงรองลงมา
ก็คือเหมือนเป็นห้องกั้นกระจกไว้คนเนี่ยสูบบุหรี่อยู่ด้านนอก
แล้วก็จะเป็นประตูเดียวที่เป็นประตูเปิดแบบนี้
ไม่ใช่ประตูเลื่อนด้วยนะฮะไม่ใช่ประตูเปิดสองข้างด้วย
แต่เป็นประตูเปิดแค่มีด้ามจับแล้วก็เปิดผลักไปแค่นั้นเอง
ตรงหน้าที่มันเป็นห้องโถงที่มันเป็นที่สูบบุหรี่ตรงนั้นเยอะมาก
และที่สำคัญคือด้วยวัสดุของผับแล้วเนี่ย
เวลาติดไฟปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นโฟมเยอะ
พอเป็นโฟมเสร็จมันลุกปุ๊บเนี่ยมันลามปั๊บเสร็จแล้วมันก็จะหยดเป็นน้ำลงมา
เป็นลูกไฟลงมา เป็นลูกไฟลงมาพอเป็นลูกไฟลงมาเสร็จแล้วก็ด้านข้างเวทีเนี่ย
ก็มีการระเบิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งทีนี้ก็เป็นใช่ฮะก็เป็นระเบิดใหญ่ปุ๊บ
พอไฟมันโหมมาเสร็จแล้วด้วยข้างบนด้วยด้วยด้านข้างด้วยทีนี้มันก็เป็นลูกไฟออกมาปั้งด้านหน้าทีเดียว
มีกระจกแตกทำให้ออกมาทำให้มีผู้เสียชีวิตเยอะนะครับ อะนี่แหละค่ะ
เป็นผนังตึกฮะถล่มฮะใส่พังรถเก๋งนะครับผมพังยับเลยคนขับโกงความตาย
เพิ่งเดินออกจากรถไปไม่กี่ก้าวฮะวินาทีความเป็นความตายครับคุณผู้ชมผม
นี่ฮะ นี่ครับถล่มลงมาครับนี่ครับหน้ารถเลยเต็มๆนะฮะ โอ้โห โดดเลยอะ
กลายเป็นภาพที่ถูกพูดถึงอย่างมากครับหลังคลิปภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพช่วงฝนตกลมแรงนะครับจู่ๆผนังกำแพงด้านบนของอาคารเก่าสูงสามชั้น
คุณผู้ชมได้หล่นลงมาถูกรถยนต์เก่งสีขาวที่จอดอยู่นะครับ
ซึ่งเกือบโดนเจ้าของรถเนี่ยที่เพิ่งเดินไปจากรถเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น
ทำให้รอดจากการบาดเจ็บอย่างบุดหวิดครับล่าสุดครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุนะฮะ
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำเลขที่ หกสิบแปดทับสิบห้า นะครับหมู่สามตำบลบางทราย
จังหวัดชนบุรีครับได้พบกับนายรุ่งเรืองศิลป์นะครับ
วงสายทองนะครับนายกเทศมนตรีตำบลบางทราย
ที่นำเจ้าหน้าที่เนี่ยมาสำรวจความเสียหายแล้วก็มีการนำแผงเหล็กเนี่ย
มากั้นห้ามคนเข้าบริเวณนี้ครับโดยที่ยังมีรถเก๋งสีขาวทะเบียน แปดสามศูนย์ห้า
ชนบุรีครับจอดอยู่บริเวณที่เกิดเหตุฮะจากการสอบถามนายอนุชาอายุสามสิบแปดปี
เจ้าของรถเก่งนะครับเปิดเผยว่ายังรู้สึกตกใจกับความโชคดีของตัวเองครับ
เพราะว่าแค่เพียงเสี้ยววินาทีที่ตนเนี่ยเปิดฝากระโปรงรถนะครับผมนะฮะ
เพื่อจะเอาแบตเตอรี่มาใส่และแต่ลืมประแจไขน็อตครับ
จึงเดินกลับไปฮะ จู่ผนังกำแพงก็ร่วงลงมา
โดนรถของตนอย่างแรงครับโดยปกติเนี่ย
ไม่เคยเอารถมาจอดตรงนี้นะครับแต่ที่มาจอดเนี่ย
จากใกล้บ้านแล้วก็ง่ายต่อการยกแบตเตอรี่ที่ชาร์จไว้มาใส่
ซึ่งอยากจะฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าไม่ควรจอดรถใกล้อาคารนั่นเองฮะ
โอ้อันนี้คือเฉียดเลยเส้นยาแดงผ่าแปดเท่านั้น

เขาก็ไม่ได้คาดคิดเนาะ
มีเสียงของเจ้าของรถด้วยไปฟังเสียงคุณนุชากัน
ฮะ
กลับมาเอาแบตเตอรี่ โดยที่ยังไม่ได้ ปิดฝา

ถึงสองเก้าถล่มลงมาเลย
ห่างจากพี่แป๊บเดียว ไม่ถึง

โดนแน่โดนโดนคือเละแน่เลยเห็นว่าประกันหมดด้วย
โอ้โหรอดตายเพราะประแจ

แล้วอยู่ดีผนังมันจะถล่มลงมาแบบนั้นน่ะเน
ถูกต้องนะฮะแล้วก็น่าจะแบบ แล้วก็น่าจะเป็นคนจอดน่าจะเป็นแบบคนจอดประจำด้วยแถวนั้นน่ะ
เพราะอยู่ข้างตึกก็ไม่คิดว่าอยู่ดีตึกมันจะถล่มลงมาได้

ค่ะ นะครับผมโอกาส หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ก็รอดตายมาได้บุดหวิดโชคดีมากนะสำหรับคุณอนุชา
ความขี้ลืมช่วยชีวิตไปได้นะคะใช่ครับผม.

เพราะฉะนั้นแล้วรถเกิดความเสียหายพี่ว่าไม่เป็นไรหรอก
ดีกว่าชีวิตของเราเนี่ยนะครับผมนะบาดเจ็บนะ
อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีนะฮะ

แต่หัวใจพี่เดินหน้าตลอดไม่มีวันจอดนะจ๊ะ

มิ้นเชื่อเลยคนฟังข่าวไปขมวดคิ้วไปนะ

ถูก ลุ้นบ้างเครียดบ้างกลัวบ้างคุณผู้ชมบอกแบบนี้ค่ะ อย่าขมวดคิ้วบ่อยนะคะ น่าจะเหี่ยวค่ะ ฮะ
โอ้ พักกันสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อ
ขออนุญาตทาครีมแป๊บนะครับ โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจาก

วันนี้ห้ากันยายนเรื่องของกฎหมายจราจรใหม่ มาใหม่ ต้องบอกว่าครึ่งปีหลังประเทศไทยเนี่ย
ว้าวซ่าหลายอย่างมากจริงๆ คุณผู้ชมฟังให้ดีค่ะใครก็ตามที่ต้องใช้รถ ครับ
ไม่ว่าคุณจะมีรถหรือไม่มีนะต่อให้คุณเป็นแค่คนนั่งคนซ้อนหรืออะไรก็ตามฟังดีดี
เพราะว่ากฎหมายจราจรฉบับใหม่ออกมาแล้วปรับเพิ่มขึ้นขนลุกเลยค่ะ
พูดเลยว่าขนลุกบางทีหมดทั้งเดือนได้เลยนะ
เออ จากปกติอะเอาแบบเอาง่ายๆสั้นๆสักอันหนึ่งก่อนละกันไม่คาดเข็มขัดห้าร้อยปรับใหม่นี่เป็น สองพัน นะคะ
โอ้โหสี่เท่า สี่เท่าค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น กรุณาตั้งใจฟังนะคะ จะได้จำได้ว่าไม่ควรทำอะไร เต็ม
เอ้าดูไล่ไปเลย ถ้าคุณไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ปรับไม่เกิน สองพัน บาทครับ อือฮึ
ไปดูด้วยนะคะเผื่อน้ำทงน้ำท่วมป้ายทะเบียนหลุดอันนี้ต้องคอยเช็คหมั่นตรวจสอบ

คนขับรถและผู้โดยสารเอาว่าถ้าคุณนั่งรถเก๋งอะค่ะรถยนต์อะรถยนต์ดีกว่านะ
คนขับคนนั่งจะนั่งหน้านั่งหลังนั่งตรงไหนก็ตามถ้าไม่คาดเข็มขัดสองพันนะคะ
ส่วนเด็กอายุไม่เกินหกขวบถ้าไม่นั่งคาซีสหรือว่าที่นั่งสำหรับเด็ก สองพัน เหมือนกันนะคะ

คืออันนี้ต้องรู้เลยถ้าสมมุติว่าใครที่มีลูกแล้วมีรถคุณจะต้องซื้อคาซีส

ข้อหาชนแล้วหนีค่ะจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะซึ่งมันก็ไม่ควรทำอยู่แล้วเนาะชนแล้วหนี

เมาแล้วขับดื่มแล้วขับจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับและ สั่งพักใบขับขี่หกเดือนหรือเพิกถอนนะคะ

แล้วถ้ามันยิ่งไปกว่านั้นคุณเมาคุณดื่มแล้วขับแล้วคุณทำให้คนตาย
จำคุกไม่เกินสามถึงสิบปีปรับไม่เกินหกหมื่นถึงสองแสนบาท
หรือเพิกถอนใบขับขี่เลยนะคะ

ยังค่ะมีอีกอะใบขับขี่ช่วยดูด้วยว่ามีอยู่ในกระเป๋าสตางค์หรือเปล่า

ถ้าคุณขับโดยไม่มีใบอนุญาตหรือใบอนุญาตมันหมดอายุ

จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งพันบาท

ใครขับรถแล้วไม่แสดงใบอนุญาตขับรถ
สำเนาคู่มือจดทะเบียนรถถ้าสมมุติโดนเรียกตรวจ

โดนไปเลยนะคะสองพันนะคะ

ใบสั่งที่ได้ไปที่บ้านใบสั่งต่าง
แล้วถ้าคุณไม่จ่ายในวันเวลาที่ระบุเอาไว้ในใบสั่ง

จากที่โดนห้าร้อยคุณอาจจะเป็นสี่พันห้าก็ได้นะคะ

อ้าวกราฟิกหมดแล้วแต่มิ้นยังมีบอก

เหมือนมีการไปนัดกันจะในกลุ่มไลน์จะในแชทในอะไร

โดนเหมือนกันนะคะไอ้เรื่องแข่งรถนัดหมายกันเนี่ยนะคะ
โทษสองในสามของความผิดฐานแข่งรถในทาง
ก็คือจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

ส่วนร้านไหนที่รับแต่งรถแข่งนะคะ
ร้านที่รับแต่งนะฟังดีมีเยอะอยู่นะ
ร้านรับแต่งรถนะคะโดนโทษเหมือนกันในฐานะผู้สนับสนุนค่ะ
โทษสองในสามความผิดฐานแข่งรถเหมือนกันนะคะ

หกเดือน คือถ้าสมมุติแบบว่า
ร้านรับแต่งรถเนี่ยปรากฏว่ารถถูกจับ
เขาก็จะสาวต่อไปเลยว่าคุณไปแต่งรถมาจากร้านไหน
ร้านรับแต่งรถเนี่ยโดนแน่นอนอันนี้
คนขี่มอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกมีกันหรือยังคะ
ยังไงครับ ปรับเท่าไหร่ คนขี่คนซ้อน

ปกติเมื่อก่อนหมวกปรับเท่าไหร่คะปรับไม่เยอะใช่ไหม ห้าร้อย
ตอนนี้สองพันนะคะ สองพันเลยนะคะโอ้โห

ซื้อหมวกเถอะอย่าให้มาโดนปรับอยู่เรื่อยเลย

ถ้าคุณฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง
ถ้าคุณขับรถเร็วเกินกำหนด สี่พัน นะคะ
ขับรถย้อนสอน สอง พัน ค่ะ ย้อนสอน สอง พัน ถ้าจอดในที่ห้ามจอด สองพัน นะครับโอ้โหปรับสูงเยอะมากฮะ สองพัน สองพัน สี่พัน สี่พันอืมนี่แหละ
คือบางทีพอเป็นกฎก่อนหน้านี้พอราคาน้อยเบาก็อาจจะไม่ค่อยเกรงกลัวกับกฎหมายเท่าไหร่
ปรากฏว่ากฎหมายจราจรใหม่ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น ปรับใหม่
ราคาในการเสียค่าปรับหรือแม้กระทั่งโทษต่างก็คือปรับเพิ่มมากขึ้นไปเลย
โทษสูงขึ้น ใช่แต่เรื่องของคาซิสในช่วงแบบเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีโอกาส
พอดีจะเป็นคุณแม่เนาะมีโอกาสได้แบบไปเดินดูเรื่องของคาซิส

กำลังจะพูดเลยว่าโอ้คาซิสเนี่ยราคามันไม่ได้ราคาน้อยนะ
ดังนั้นเนี่ยพอมันมีกฎหมายนี้มาเพื่อความปลอดภัยเข้าใจได้ส่วนหนึ่งเลย
แต่ว่าสำหรับใครที่แบบบางทีลำบากเหมือนกันในการที่จะแบบหาคาซิสเนี่ย

เพราะว่าราคาสูงมาก นะครับราคาอันของดีๆเลยเนี่ยของเมืองนอกเลยประมาณหมื่นกว่าใช่

ความนุ่มของเบาะก็จะมาแตกต่างกัน

มีลูกเล็กหลายคนเขาก็จะลงทุนนิดนึง

แต่บางทีสมมุติเวลาถ้าสมมุตินั่งรถไปด้วยกันหลายคน

ก็ต้องมีทุกที่นั่งไง อืมนั่นแหละ ใช่

แล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปดิวกับผู้ประกอบการนะคะ
ให้มีการลดราคารณรงค์เรื่องของการให้เด็กมานั่งคาซีสกัน

เขาก็จะมีแบบช่วยแบบช่วงที่ผ่านมานี้นิดนึง

สั่งไปดูอยู่เพราะตอนแรกเราไม่เข้าใจไงว่าแบบ
มันใช้งานทำอะไรยังไงได้บ้างระบบ
มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปอะไรอย่างนี้

ถูกต้อง แต่เรื่องพรบจราจรใหม่เขาบอกว่าให้เวลาสามเดือน
ค่ะ ให้ปรับตัวให้นานเหมือนกันนะ

จราจรน้ำตาไหล ค่ะขออภัย ปรับตัวหมาย

ใช่ยังเก็บราคาเก่าอยู่ในสามเดือนแรกนะคะ
แต่จริงแล้วก็ให้เวลาปรับตัวนานเหมือนกันเนาะ

เขาให้คุณสามเดือนที่จะปรับราคาเก่าอะค่ะ
ถูกต้องสมมุติว่าใครที่แบบอ่ายังแบบว่าใบอ่าอ่าใบขับขี่ขาด
ก็ให้เวลาสามเดือนไปทำสมัยนะ

ก็คืออนุโรมให้ยืดอายุแล้วก็ให้คนได้เตรียมตัวนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ทำตามกฎไว้จะได้ปฏิบัติถูกต้อง

เพื่อความปลอดภัยของเราและทุกคน

เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยก็ประมาณนี้เหมือนกัน

แล้วก็มีการแบบยึดแบบขี่แบบอย่างจริงจังเลย

เพราะว่าเขาบอกว่าอาจจะทำให้อันตรายบนท้องถนนเนี่ย
ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเสียชีวิตได้หรือว่าบาดเจ็บได้

เขามองเห็นเป็นเรื่องใหญ่นั่นเองนะฮะ อะ ค่ะ

ลงทะเบียนบัตรคนจนครึ่งวันแรกครับ
คึกคักครับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ล้านรายนะครับ
ยันเปิดต่อเนื่องถึง สิบเก้า ตุลาคมนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อสวัสดิภาพสวัสดิการแห่งรัฐนะครับปีหกห้าเต็มไปด้วยความคึกคักครับ
มีพี่น้องประชาชนเนี่ยแห่เดินทางไปจุดลงทะเบียนนะครับ
โดยเฉพาะที่สาขาธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตรนะครับ
ธนาคารออมสินครับแล้วก็มีผู้ร่วมต่อคิวลงทะเบียนเนี่ยจำนวนมากครับ
ส่วนที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ยสำนักงานคลังจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ที่ว่าการอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขตครับ
และสารวการเมืองพัทยาเมืองเมืองพัทยาก็มีผู้ลงทะเบียนเนี่ยอย่างหนาตานะครับ
อย่างไรก็ตามครับช่องทางที่คนนิยมลงทะเบียนมากที่สุดคือผ่านช่องทางออนไลน์ครับ
ซึ่งกระทรวงการคลังได้จัดเตรียมไว้ผ่านเว็บไซต์นะครับผมนะ
สำหรับจำนวนคนที่มาลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนี่นะครับผมนะ
ช่วงครึ่งวันแรกครับคุณผู้ชมครับหรือว่าเวลาประมาณเที่ยงเนี่ย
ของวันที่ ห้า กันยายนมีประชาชนเนี่ยลงทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งจุดสองหนึ่ง ล้านคนนะครับ
แบ่งเป็นลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ล้านคน แล้วก็ที่หน่วยรับลงทะเบียนเนี่ย
แสนคนโดยกระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง
จนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ นะฮะก็ไปลงทะเบียนกันได้อืม
ตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่นะครับ นะฮะก็เป็นประโยชน์ด้วยเนาะ นะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ บางคนก็
ใครเคยลงทะเบียนอะไรกันไว้อะไรอย่างนี้ก็ติดตามกันเนอะ
คนละครึ่งก่อนหน้านี้ก็โอ้ลงทะเบียนคนเข้าร่วมกันค่อนข้างแบบเยอะอยู่
ส่วนใครไม่สะดวกไปที่ว่าการอำเภอหรือว่าไปที่เขาจัดให้เนี่ยนะครับ เจ็ดพัน จุดทั่วประเทศ
ก็ผ่านออนไลน์ได้เลย นะฮะ อันนั้นก็สะดวกรวดเร็วด้วยนะครับ ค่ะ
จริงต้องบอกว่ากลุ่มต่อไปที่จะมีการเรียกนะคะ
ก็คือสิบหกรายไปรับทราบข้อเก่าหาเนี่ย
บอกไว้ว่าประมาณวันที่สิบห้ากันยายนนี้
เพราะว่าที่แรกเลยค่ะเขาบอกไว้ว่าวันที่เจ็ดกันยาจะมีการไต่
ประชุมกันเพิ่มเติมกรณีพิเศษสำหรับเรื่องนี้
ซึ่งร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐเลขานุการรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงยุติธรรมมีการเปิดเผยค่ะ

ซึ่งว่าที่ร้อยตีธนกฤษก็บอกว่าเพื่อเตรียมสรุปพยานหลักฐาน
แล้วก็เตรียมออกหมายเรียกนะคะให้ทยอยมารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็คาดว่าจะเริ่มทยอยเรียกเข้ามาพบพนักงานตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนนี้
แต่ไม่มีการระบุนะคะว่าจะให้ใครเข้ามาก่อน จะให้ใครมาที่หลัง อ่า ครับ
ก็ยังไม่ได้บอกเรื่องนี้ซึ่งท่านก็บอกว่าขอบคุณสังคมที่คอยจับตาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่
ยืนยันว่าไม่มีมวยล้มต้มคนดูอย่างแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลมีชื่อเสียงท่านบอกแบบนั้นนะคะหรือว่าคนดัง
หากพบว่ากระทำความผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย

อยู่ที่ว่าจะเรียกใครลำดับก่อนหลังนี่คือท่านธนกิจก็บอกว่าไม่ได้ไปเรียง
จะเรียกใครมาก่อนก็ได้มาสอบปากคำก่อนแล้วก็รวมถึงสอบเส้นทางการเงินอาจจะ
เรียกเข้ามาเนี่ยสอบถามกันก่อน
แต่รอบนี้เป็นรับทราบข้อเก่าหา
ถ้าสมมุติใครมีความผิดก็จะแจ้งข้อเก่าหาเลย

โฆษณานิดนึง ได้ทั้งวันดูได้ทั้งวันค่ะ
ดูไทยรัฐเจาะประเด็นดูไทยรัฐนิวโชว์ดูข่าวใส่ไข่

ไทยรัฐนิวโชว์รายการต่อไปก็ติดตามด้วยนะคะ

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ

คู่รักซุปตาอย่างคุณณเดชน์กับคุณยาย่า
มีการควงกันไปดินเนอร์สุดหวานเลย
ฝ่ายชายก็มีการโพสต์ภาพคู่นะคะ
แล้วก็มีการแท็กถึงน้องยายา

บอกว่ารักกันแหละดูออก
ท่ามกลางเพื่อนพ้องพี่น้องโอ้โห

กดไลค์กันแบบรัวกันเลยทีเดียวอะค่ะ
สาวยายาเองก็ขอลงรูปภาพอวดบ้างทีนี้

คิมเบอร์รี่ก็อดไม่ได้ที่จะเข้ามาคอมเมนต์

อยากเห็นชุดยายาอ๋อ เมื่อกี้อันนั้นอันนั้นใส่สูทอยู่ แซ่บจริงอะไรจริงนะคะ

มองไม่เห็นใช่ไหมคะ มองไม่เห็นนะฮะ
อันนี้แซ่บแบบทะลุเลยทีเดียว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

บางคนก็ไปดูในสามแซ่บไงช่วงที่แบบอ่า
บอกเสียอาการใช่ไหมเขิน ใช่
เรื่องสถานที่แต่งเงินแต่งงานอะไรอย่างนี้
นั่นแหละนะครับผมคู่นี้ก็อีกประมาณสามปี

จริงเหรอทำไมพี่เช้าถึงบอกสามปีอะ เพราะว่าณเดชน์สร้างบ้านเสร็จปุ๊บ

ใกล้แล้วไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแต่ไม่กล้าถ่าย
ขับรถผ่านหน้าบ้านเขา ที่กำลังสร้างอยู่ อ๋อ
นี่ก็นึกว่าแบบไปช่วยเขาดูแบบหรืออะไร

ก็เลยจะเห็นอ๋อโอเคอัปเดตบ้านน้องเสร็จหรือยังนะ

ถูกต้องนะฮะกำแพงสวยลงจอดรถสวย

ว่ามันมีแบบว่าเฮ้ย จะมาแล้วไหมหรือว่าเมื่อไหร่หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
มีคิดบ้างไหม พี่แบร์เป็นคนเก็บความลับไม่ได้ค่ะ
เขาแบบเป็นคนที่แบบ ถ้าเขาจะให้อะไรหรือว่าถ้าเขาจะทำอะไรให้
เขาก็จะแบบ นี่ I ทำนี้ให้นะ อันนี้อืม I ซื้ออันนี้ให้นะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเขาจะขอหนูว่าหนูต้องรู้ อือฮึ อืม อืม อืมจะมีจิงส์นิดนึง
คิดว่าจะต้องมีจริงค่ะเพราะว่าเขาเก็บความลับไม่ได้
แล้วถ้าสมมติว่าบาปบุญสมมติว่าไม่รู้เรื่องเราไม่แบบโอ้โห
เขาทำได้ดีมากเนียนมากไม่รู้เลยแล้วแบบบูมอาทิตย์หน้าเขาขออยู่อะ

แต่เมื่อกี้คำตอบแรกคือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแปลว่าพร้ อมสิ อ่า
หมายถึงว่าแปลว่าก็ไม่คงไม่ไม่ติดอะไร ไม่ติด
ไม่ติดอะไรเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ เห็นไหม
ก็แสดงว่ามีลุ้น อืมมีลุ้นอะเอาจริง ให้ลุ้นเร็วๆนี้นะ ๆว้าว
ย่าดูหน้าแดงนะครับ พี่จักรแลหนูเปียกมากเลย
เทียบเทียบถามน้องอะไรนะคะเมื่อกี้ เออ น่ารัก
รอลุ้นรอลุ้นเลยอะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน้อง น้องชมมีแอบแบบว่าถามว่า

ติดเลย ถูกต้องนะครับผมนะคู่นี้คนเชียร์กันเยอะนะครับ
น่ารักทั้งคู่เลยนะฮะแล้วณเดชน์เป็นน้องที่น่ารักด้วย
ณเดชน์น่ารักมากเลย เป็นแบบเป็นน้องผู้ชายคนหนึ่ง ถูกต้องฮะ
ที่น่ารักมากแบบเจอไม่เคยร่วมงานกันนะคะแต่เจอกัน เหมือนเจอพี่เชา
ทุกครั้งไปเจอเขาใหญ่ สวัสดีหนูเจอกันในห้างอย่างนี้
พี่ไม่ได้พี่คือนั่งอยู่เฉยนะน้องเดินเข้ามา
ใช่ทุกครั้งณเดชน์เป็นแบบนี้ตลอด สวัสดีครับพี่เช้าครับมาเที่ยวเหรอครับ
อะไรอย่างเงี้ย น่ารักนะครับนะฮะ น่ารัก เลย น่ารักจริง คนนี้ คู่นี้เขาชัดเจน
นี่ มี คน ส่อง ผ่าน แว่นดำของน้องเขาด้วย คู่นี้หลายคนอยากรู้ ลุ้นอยู่ ไงอะใครหรือ เปล่า
แว่นดำเลยเหรอคะ แว่นดำเพราะมันมีเงาสะท้อนมาตอนถ่ายรูป
นักสืบโซเชียลก็มานักสืบโซเชียล
ใช่คนนี้หรือเปล่าครับชาวเน็ตเมาส์จนชื่อหลุด
หนุ่มคนนี้แหละแฟนใหม่ของน้องเต้ยจรินพรนั่นเองครับ
โลกเป็นสีชมพูนะทำเอาหน้าตาสดใสสำหรับน้องเต้ยจรินพรนะครับ
โดยเธอนั้นเนี่ยได้แพ็คกระเป๋านะครับไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างประเทศ
ยังมีภาพสวยเนี่ยปล่อยออกมาให้แฟนคลับเนี่ยได้ติดตามกันอยู่ตลอด
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนเพจดังได้หลุดสปอยว่า
สาวเต้ยนั้นไปเที่ยวกับแฟนคนใหม่ที่มีดีกีไม่ธรรมดา

หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่า

ที่ประเทศญี่ปุ่นได้สำเร็จ
ซึ่งชาวเน็ตยังยืนยันอีกด้วยว่า

อย่างไรก็ตามคงต้องรอให้น้องเต้ยเนี่ย

เดี๋ยวนะใบ้ขนาดนี้ไม่บอกชื่อแล้วเหรอ

เขาหากันยังไงคะ อ่านะฮะ

เขาก็ยังพูดไม่ได้เหมือนกัน

ซูมแบบซูมแล้วซูมอีกเขาเห็นตรงไหนอะ บางคนไป เออนะฮะ
นะไปตามว่าอ๋อน้องเขาติดตามไอจีใครบ้าง
แล้วก็แบบมีการหยุดตามไอจีใครไปบ้าง

ขนาดนี้สุดเนี่ย

ค่ะ สามีแห่งชาติคนนี้เป็นดาราเกาหลีที่มินชอบมากโซจีซบค่ะทุกคน
เปิดไอจีแล้ว ตามแล้วคือต้อง บอกว่า ต้องบอกว่าเขาเป็นคนแรกที่หนูดูซีรีส์ ไปตามยังตาม แล้วตั้งแต่ วินาทีแรกที่เปิดเลย
แล้วก็ทำให้หนูชอบซีรีส์เกาหลี คือคนนี้ถ้าจำได้คือเขาเล่นก็มี
อืม แล้วคือคือดีอะเขาดีมากหนูชอบเขา เออแล้วคือ นี่
ล่าสุดเปิดไอจีแล้วทุกคนไปตามด่วนเลยนะคะเดี๋ยวก่อนนะนี่
โซกันซี underscore ห้าหนึ่งค่ะ
แล้วก็คือเพิ่งเปิดลงไปแค่รูปเดียว

ตอนนี้คนฟอร์อยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า เค ก็คือ
เพิ่งเปิดมาไม่นานเนี่ยเนี่ย นี่สด
คือจะบอกว่าแบบอยากให้เขาไม่ปิดคอมเมนต์ด้วยนะทุกคน
เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปกดไลค์ใดได้
คือละครที่เขาเล่นทุกเรื่องสนุกหมดเลยอะ คือชอบคือชอบเขาเล่นอะ แล้วดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบ แล้วเขาก็เล่นแบบมีทั้ง น้องมิ้นติดตามตลอด ครับ
มีทั้งที่เป็นดราม่าที่เป็นรอมคอม
เป็นอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกๆเหมือนเขาจะไม่ค่อยรับเล่น แรกๆจะไม่ค่อยรับเล่น rom-com เท่าไหร่ ใช่ไหม อ่า
แล้วพอหลังก็คือแบบมีโอ้มายวีนัสเนี่ยที่

คิดในใจแบบชอบผู้ประกาศข่าวทำไมไม่บอกอะทำไมไม่บอก

ถึงฉันใช่ไหม เราก็ไม่ได้ไปเลยเกาหลี ดูนะ

ทำให้เราชีวิตมีความสุขได้จากตรงนี้แหละค่ะ

เขาเท่ไปหมดเลยพี่เช้า เหมือนเป็นน้องชายกงยูเลยอะ

แต่เขารุ่นเดียวกับกงยูหรืออายุไม่รู้ว่าเท่ากันหรือแบบ

นี่เขาคือติดท็อปแบบสามีแห่งชาติ

ผู้ประกาศข่าวบันเทิงที่เกาหลีใต้
ทำไมเขาแบบไม่บอกหนูว่าเขาชอบผู้ประกาศข่าวอะ

จะได้สงบสติอารมณ์ก่อนเดี๋ยวไปใหญ่ตอนนี้
ใช่ เดี๋ยวช่วง มาอ่าช่วงหน้าครับ โอเคเดี๋ยวมา ค่ะ
เขาบอกว่าสาวจะใจละลายมากถ้าเห็นภาพหนุ่มคนนี้
หนุ่มคนนี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ได้มีดีแค่เอวเท่านั้นนะครับผมนะ อยู่บนเตียงด้วย

น้องปออันนบฮะเพราะเสียงก็แสนจะไพร้อบวกกับหน้าตาหล่อฮะ
จนกลายเป็นอีกหนึ่งขวัญใจของสาวๆ ล่าสุดเจ้าตัวได้อวดซิกแพคแน่น ๆ เลยครับ
นั่งชิลอยู่บนเตียงงานนี้บรรดาแฟนคลับแห่กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แซวกันรัว
เช่นเดียวกับสาวแพทย์นับประพาที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าแหมไม่ชวนเลยนะไปเนี่ย

ไม่เขาให้ดูรูปภาพข้างหลังเปล่าพี่
คนจะโฟกัสตรงไหนแล้วเนี่ยพี่โฟกัสเนี่ยที่หน้าท้องน้องก่อน

ตรงนี้นะครับโหกล้ามแน่นหล่อด้วยนะน้องปอนนบของเรา นะฮะ
แหมน้องแพทย์ก็เรียกได้ว่าเข้ามาแซวไม่ยอมชัวร์เลยนะ

ใช่น้องปอนะครับผม

ไม่ชวนว่างบ้างไหมเราอะ

เบลล่าถึงกับร้องหลังจากเห็นแฟนๆญี่ปุ่นมาดู meeting พระเอกคนนี้

โอ้โห แฟนคลับเขาเยอะมากจริง โอ้โห
ต้องบอกว่าประทับใจสุดสำหรับงานแฟนมิตร
ที่ประเทศญี่ปุ่นของน้องกราฟคณาวุฒินะคะ
ล่าสุดนะคะหนุ่มกราฟเองเขามีการโพสต์
ขอบคุณแฟนเป็นภาษาญี่ปุ่น
โดยมีใจความว่าขอบคุณแฟนชาวญี่ปุ่น

ผมรู้สึกตื่นเต้นมากกับการท่องเที่ยว
แล้วก็ความเมตตาของคนญี่ปุ่น
และเป็นการมาญี่ปุ่นครั้งแรกที่ยอดเยี่ยมมาก
ถ้ามีโอกาสผมจะมาหาอีกครั้ง
ในขณะที่เพื่อนดาราเองโอ้

แสดงความยินดีกับหนุ่มกราฟกันมากมายนะคะ
เช่นเดียวกับคุณเบลล่าที่เข้ามาบอก

จริงค่ะ แล้วแบบเนี่ยน้องบอกว่าไปญี่ปุ่นแล้วดู ถ้าเป็นเราเนาะแฟนมิตแล้วแบบว่า คนเต็มฮอ ครับ ใช่
นี่คืออยู่ต่างประเทศด้วยนะอยู่ญี่ปุ่นด้วยนะ ปราบปลื้มนะ ใช่แล้วทุกชั้นคือแบบ

โกไซมาสอย่าลืมนะครับภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียวที่เหลือ
ยากหมดเลยนะครับ อ๋อมีง่ายอยู่นิดเดียว นอกนั้นเป็นแบบยากหมด ง่ายอยู่ แต่เขาเขียนน่ารักมากเลยนะ ครับผม

ไม่ใช่ลาก่อนแต่ว่าไปก่อนนะครับ

ไปแล้วนะคะ เขาจะบอกว่าเออไปแล้วนะคะเวลาดูเลมอน
ใช่เวลากลับบ้านต้องกลับมาแล้วครับ อิตาคิมาเสิร์ฟไปก่อนนะ

มันดู เออ มันดูไปแล้วจะไม่ได้กลับมาอะไรอย่างนี้เออGoodbye ลา ก่อนอะไรอย่าง

เขาจริงเขาไปดังที่ญี่ปุ่นเยอะมากเลย

เวลาจะไปก็คือต้องไปกับบริษัททัวร์ใช่ไหมคะ

รอบหลังมานี่คือเปิดอะโอเคเข้าไปคือคือไป

อะไรนะคะ วัคซีนก็เป็นปกติที่ น่าจะอย่างน้อย

พอไปถึงก็คือมันต้องบอกชัดเจนว่าเราจะไปที่ไหน

หนาวอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเหมือนเขาจะให้เข้าช่วงหน้าร้อน

หนึ่งเขาก็กลัวเรื่องโควิดเหมือนกันเพราะว่าหน้าหนาวโควิดมันระบาดเยอะ

เพราะว่าญี่ปุ่นเห็นเขาบอกเขาเตรียมตัวเยอะมากในการเปิดประเทศ
เตรียมพร้อมเราแพลนชีวิตกันไว้ก่อนได้นะคะ
ทำไมแบบเราบอกชัดเจนอย่างนี้

ไม่เป็นไรพี่เดินทางได้เดินทางไหวตอนกลางวันนะครับผม

สวัสดีค่ะ